ดูด้านหลังนะคะตชดยันไม่สะกดรอยตามปโรเบิร์ตนะคะ
คือในเบรกที่แล้วเรารายงานไปบอกว่า
หลวงพี่อุเทนก็ดีโยคีปอก็ดีโยคีโรเบิร์ตก็ดีนะคะ
ออกมาแถลงข่าวแสดงถึงความไม่สบายอกไม่สบายใจ
กับการทำหน้าที่ของตำรวจตระเวนชายแดน
ตอนที่พวกเขาเนี่ยจะขึ้นไปบนเขากระโดเขากระโจมเพื่อไปทุดง
แต่สุดท้ายแล้วขึ้นไปไม่ได้เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้น
เป็นพื้นที่ด้านความมั่นคงเป็นพื้นที่เขตห่วงห้าม
ตำรวจต่อชดเขาก็ไม่ได้ให้ขึ้นไปนะคะ
ทีนี้ถามว่าอ้าว แล้วตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยท่านทำหน้าที่ของท่านหรือเปล่า
ล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนพลตำรวจโทนัทสิงห์อุดม
ท่านบอกว่าการทำหน้าที่ดังกล่าวเป็นการทำหน้าที่ตามปกติของตำรวจตระเวนชายแดน
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีของคุณแตงโมแต่อย่างใดเลยนะคะ

เขาก็ต้องดูแลตามแนวชายแดนตามหน้าด่านต่างอยู่แล้ว
ก็ตามชื่อเลยไงตำรวจตระเวนชายแดน
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ
สำหรับผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนพลตำรวจโทนัทสิงห์อุดมนะคะ
ท่านก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ได้เนื้อได้หนังพอสมควรเลยนะได้คุยกับท่านนะคะ
ท่านบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นได้รับรายงานจากผู้ใต้บังคับบัญชาแล้ว
สักประมาณห้าทุ่มของเมื่อวานนี้
ว่ามีขบวนรถเนี่ยขับผ่านจุดตรวจจุดสกัดบริเวณเขากระโจมสวนพึ่งราชบุรี
แล้วมีผู้โดยสารมาสักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คน
มีผู้โดยสารมา ห้าสิบถึงหกสิบ คน เพื่อมายังแนวชายแดน โอ้โห
ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลากลางคืนไม่สามารถจะให้รถคันใดก็ตามผ่านไปได้
ไม่ว่าจะเป็นบุคคลใดก็ตามไม่ได้มีการเลือกปฏิบัติ
เพราะตรงนั้นเป็นพื้นที่ความมั่นคงเป็นพื้นที่ห่วงห้าม
เจ้าหน้าที่ก็มีการชี้แจงแล้วก็มีการทำความเข้าใจว่า
ตรงนั้นไม่สามารถเดินทางผ่านไปได้
ตรงนั้นไม่สามารถเดินทางผ่านไปได้ตามปกติไม่ว่าจะเป็นใคร
หากไม่ใช่คณะนี้คณะอื่นก็ไม่สามารถผ่านได้ในช่วงเวลาดังกล่าว
ซึ่งเป็นช่วงเวลากลางคืน
ส่วนกลางวันจะต้องมีการทำการตรวจสอบรถทุกคัน
เพราะเส้นทางดังกล่าวไม่ใช่ช่องทางที่ถูกต้องตามกฎหมาย
คือพูดตรงอะเป็นช่องทางทางธรรมชาติอะ นะ ครับ
เขาก็ต้องตรวจดูว่าเผื่อจะมีใครลักลอบออกไปหรือเปล่า

แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเอาจริงนะคือแรงงานต่างด้าวเนี่ยก็ลักลอบมาตามเส้นทางแบบนี้แหละ
แล้วก็จะตรวจโควิดก็ลำบากด้วยถ้าเกิดผ่านมาช่องทางธรรมชาติ
ใช่นะคะ สองคนที่ไปด้วยก็ยังมีคดีความกันอยู่ด้วย
ใช่อันนี้ยิ่งต้องเข้มงวดนะคะ
ย้ำต่อนะคะผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนบอกว่า
ช่องทางดังกล่าวไม่ใช่ช่องทางที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เป็นช่องทางทางธรรมชาติที่มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอาไว้
แล้วก็ตามปกติรถที่จะผ่านเข้าออกตามแนวชายแดน
ก็ต้องมีการตรวจตรานะคะไม่ใช่ว่าคนในพื้นที่แล้วไม่ตรวจ
นะคะทีนี้คุณผู้ชมมาถึงประเด็นที่ทำให้หลวงพี่อุเทนก็ดี
ปอก็ดีโรเบิร์ตก็ดีเนี่ยเขาไม่สบายใจประเด็นหนึ่งก็คือที่มีการ
กล่าวอ้างว่าตอนที่โอเคเห็นไหมคะคลิปนี้แหละค่ะตรงจุดตรวจ
ตอนที่ลงมาจากจุดตรวจอะโอเคตำรวจตชดไม่ให้ผ่านเข้าไป ครับ
ลงลงมากะว่าจะไปสถานปฏิบัติธรรมที่สวนพึ่งแล้วเดี๋ยวจะออก
จากสถานปฏิบัติธรรมเพื่อไปกาญจนบุรีไ ปปฏิบัติธรรมที่นู่น ครับ
ต่อเลยนะคะแล้วรถของโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตเนี่ยก็ออกมาจาก
สถานปฏิบัติธรรมสวนพึ่งแล้วปรากฏว่าโยคีปอบอกว่ามีการ
ขับรถปาดหน้า เรื่องนี้ ผู้บัญชาการตำรวจตชดว่ายังไง
คะ นี่ไงคันนี้ใช่ไหมที่เขาสงสัยว่าปาดหน้าหรือเปล่า นี่แหละ
ค่ะนี่แหละค่ะมีทั้งหมดสามคันนะคะมีแคมรี่โตโยต้ารีโว
แล้วก็มีรถกระบะอีกคันหนึ่งนะคะ เรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจ ครับ
ระเวนชายแดนท่านบอกว่าไม่มีการขับรถปาดหน้าเพราะบริเวณ
ดังกล่าวเป็นจุดตั้งด่านอยู่แล้วอันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็น
ที่สองที่มีการอ้างว่าตำรวจพกปืนนั้น เรื่องนี้ผู้บัญชาการ
ตำรวจต่อชดท่านบอกว่ายืนยันว่าตำรวจตามแนวชายแดนก็
มีการพกปืนเป็นอาวุธประจำกายอยู่แล้ว ซึ่งไม่ใช่เฉพาะ ครับ
ตำรวจตระเวนชายแดนนะทหารตามแนวชายแดน เขาก็พกปืนเป็น ใช่
อาวุธประจำกาย เพราะเผื่อไปเจอลักลอบขนยามาอาจจะมีการยิง
ต่อสู้ของผู้ต้องหาหรือเปล่าก็ต้องพกอยู่แล้ว อ่า ใช่ค่ะ นะคะ
อีกหนึ่งประเด็นที่บอกว่ามีรถต้องสงสัยขับตามรถของ
โยคีปอโยคีโรเบิร์ตนั้นนะคะผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
ท่านบอกว่าอันนี้ไม่รู้เรื่องนะแล้วก็มองว่าท่านอาจจะ
เข้าใจผิดท่านในที่นี้ก็คือปอกับโรเบิร์ตท่านอาจจะ
เข้าใจผิดแล้วก็ไม่ทราบบทบาทภารกิจของตำรวจตระเวนชาย
แดนหากว่าพระอาจารย์อุเทน มาหาท่านท่านก็จะชี้แจงข้อ
เท็จจริงให้ทราบหลังจากนี้ก็จะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพื่อรายงานกลับไปที่ต้นสังกัดก็คือสำนักงานตำรวจแห่ง
ชาติย้ำว่าทั้งหมดเป็นการปฏิบัติตามหน้าที่อย่างแน่นอนค่ะ
ครับ คือถ้าฟังการชี้แจงของผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชาย
แดนเนี่ยจริงท่านก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของพวกเขาอะ เออ ค่ะ
เพราะว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่แนวชายแดนด้วยแ ล้วก็อย่างที่ ใช่
บอกไปก็ต้องระวังคนจะลักลอบหรือว่าออกจากแถวพรมแดน
ตรงนั้นด้วย ทีนี้ครับย้อนไปดูเหตุการณ์ซะหน่อยตรงบริเวณ ครับ
ป้อมแถวต้นไทรใช่ไหม ที่บอกว่าคณะทุดงที่นำโดยหลวง ค่ะ
พี่อุเทนเนี่ยพร้อมกับโยคีปอโยคีโรเบิร์ตไปถูกสกัดตรง
ด่านครับซึ่งตำรวจเขาก็ชี้แจงนะว่าตอนนั้นอะห้าทุ่มแล้ว
นะมันเลยเวลาขึ้นเขาไปแล้วครับ
คือรถเขาคอยขนสัมภาระของญาติโยมที่ถือศีล อ่า เป็นกองสีแดง แล้วผมเห็นมาด้วย แต่ขอ
ขออนุญาตงดถ่ายภาพนะครับ มันต้อง ตรงนี้ไม่ใช่จุดตรวจครับ มันต้องรายงานครับ มันเป็น

สาธุเจริญพรโยม สาธุจ้ะ เจริญพรจ้ะ

เจริญรุ่งเรืองแข็งแรงมีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัย สาธุโยมจ๋า โยมเหนื่อยแย่เลยโยมรบกวนโยม สาธุจ้ะ มันเลยเวลา ครับ มันเลยเวลาครับ เลยเวลา พี่ พี่พี่นิดพี่นิดเปิด ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตรงนี้เป็นบริเวณป้อมต้นไสเขากระโจมอำเภอ
สวนพึ่งจังหวัดราชบุรีครับตอนที่ตำรวจตระเวนชายแดน
ขึ้นไปเพื่อปฏิบัติธรรมแต่อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่

เลยเวลาที่จะอนุญาตให้ขึ้นแล้วแล้วมันก็เป็นจุดที่ใกล้กับช
ไทยเมียนมาด้วยครับทางตชดก็เลยขอให้ทั้งหมดเนี่ยลงจากเขา
โดยหลวงพี่อุเทนก็พาคณะธุดงค์ขึ้นเขากระโจมไปตอนสองทุ่มสี่สิบห้านาทีของคืนวันที่สิบเจ็ดมีนาใช่ไหมครับ
แล้วก็เดินขึ้นตีนเขาผ่านป้อมตชดที่หนึ่งซึ่งเป็นจุดที่ทีมข่าวเนี่ยตามขึ้นไป
แล้วทีมข่าวก็บอกว่าโอ้โหสักพักหนึ่งมีฝนตกลงมาหนักเลยนะ
หลังจากนั้นคณะทุดงเนี่ยเดินเท้าไปอีกห้ากิโลเมตร
ก็มาเจอป้อมต้นไทรซึ่งเป็นป้อมที่สองแล้วก็ถูกตชดกับทหารเนี่ยสกัดเอาไว้ครับ
เนื่องจากว่าตรงจุดนี้คุณผู้ชมห่างจากชายแดนไทยเมียนมาแค่สองกิโลเองครับ
นิดเดียว แค่สองกิโลนี่คือข้ามไปฝั่งเมียนมาแล้วนะฮะ
และบริเวณนี้อันตรายด้วยครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ยังมีกับระเบิดอยู่เลย ยังมีกับระเบิดที่ยังหลงเหลืออยู่ อ๋อ ค่ะ
พ้นจุดนี้ไปได้เนี่ยก็จะข้ามไปฝั่งเมียนมา
แล้วก็อยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วย
ทางตำรวจต่อชดก็เลยจำเป็นจะต้องสกัดคณะทุดงเอาไว้
สุดท้ายทั้งหมดกลับลงมาจากเขากระโจมตอนตีสองครับ
ตามกำหนดเดิมเนี่ยหลวงพี่อุเทนเขาจะให้โยคีปอและโยคีโรเบิร์ต
เปลี่ยนสถานที่ปฏิบัติธรรมจากการเดินทุดงที่เขากระโจม
ไปวัด วัดถ้ำเขาทะลุที่กาญจนบุรี
แต่เพื่อความปลอดภัยและตามคำแนะนำของตำรวจเนี่ยมีการเปลี่ยนแผนครับ
แผนใหม่ก็คือให้โยคีปอและโยคีโรเบิร์ต
ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
ตามเดิมครับโดยตลอดระยะเวลาเก้าวันของ
การปฏิบัติธรรมจะต้องไปรายงานตัวด้วยนะฮะ
ต้องไปรายงานตัวที่สพสวนพึ่งทุกวันอังคารด้วยครับ

แล้วก็ตามที่หลวงพี่อุเทนโยคีมโรเบิร์ตโยคีปอ

มีทั้งรถแคมลี่รถจักรยานยนต์รถกระบาดที่ตามเขา
ทำให้เขาไปต่อไม่ได้ต้องนั่งรถกลับไปที่สถานปฏิบัติธรรม
เราไปตรวจสอบแล้วไปหากล้องวงจรปิดมา
ให้คุณผู้ชมช่วยดูว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นการสะกดรอยตาม

ตามคำเปิดเผยของปอคุณผู้ชมดูนะฮะ

ได้นี่ฮะภาพวงจรปิดมาเป็นรถต้องสงสัยนะครับอันนี้คือให้
ดูก่อนคลิปนี้เป็นภาพที่บริเวณสี่แยกบ้านบ่อที่อำเภอสวน
พึ่งจังหวัดราชบุรีเห็นกระบะมาก่อนหนึ่งคันแล้วก็จะมีรถ
จักรยานยนต์อีกหนึ่งคันนะฮะคือตามคำให้การเนี่ยเหมือนกับว่ารถ
คันนี้ไปจอดขวางอยู่กลางสี่แยกระหว่างที่รถของโยคี
โรเบิร์ตกับโยคีปอลเนี่ยกำลังจะขับผ่านไปแต่ว่าในคลิปนี้
เราไม่เห็นรถกระบะของโยคีทั้งสองนะครับนะฮะเพราะว่าเขาบอก
เขารีบขับกลับไปที่สถานปฏิบัติธรรมที่วิโมกศิวาลัยแต่
สังเกตเห็นว่านะฮะในคลิปนี้เดี๋ยวจะมีชายสองคนคุณผู้ชมดูภาพ
นี้นะฮะนี่รถสี่แยกมาแล้วครับจะมีชายสองคนใส่เครื่องแบบ ใส่เครื่อง
อยู่อ่านี่รถจักรยานยนต์มาก่อนนะแล้วก็มีรถอีกคัน
หนึ่งเป็นกระบะเดี๋ยวจะเห็นภาพนี่นี่มีชายสองคนใส่เครื่องแบบ
คล้ายกับต่อชะดอเหมือนกันพยายามจะวิ่งไปขวางเอาไว้ นะฮะแล้ว
พอเห็นรถของโยคีโรเบิร์ตกับโยคีปอมาเนี่ยก็วนกลับไปก็
พยายามจะไปวิ่งขึ้นรถกระบะด้วยเพื่อขับตามไปครับคุณผู้ชม
นี่เห็นไหมฮะนี่ออกมาอยู่ที่บริเวณกลางถนนเลยแล้วก็ขวาง
ไม่ให้รถไป ใช่ใช่ใช่นี่เห็นไหมฮะแล้วพอรถ แล้วจอดกลางสี่แยกเลยนะ
ของโยคีวนกลับเขาก็วิ่งตามไปเลย อะเอายังไงต่อนี่ฮะแล้วก็วิ่ง ครับ
ขึ้นกระบะแล้วกระบะก็ขับตามไปอีกคือในกล้องเนี่ยไม่เห็น
รถของโยคีทั้งสองนะฮะแต่ว่าเห็นรถจักรยานยนต์แล้วก็รถกระบะ
คันนี้ซึ่งคนที่ลงมาใส่เครื่องแบบคล้ายตำรวจตะเวนชายแดน
ด้วย นะครับ แล้วก็จะมีรถแคมรี่เก๋งแคมรี่สีเทา ค่ะ
ขับตามรถของโยคีไปนี่นี่อีกคันหนึ่งนี่รถเก่งก็วนวนวน
วนไปครับคือในกล้องเนี่ยไม่ไม่เห็นรถของโยคีหรอกนะฮะ
แต่ว่าเห็นรถต้องสงสัยทั้งสามคันที่ผมบอกไปนะฮะก็ขับตามไปถึง
สถานปฏิบัติธรรมอืมให้ดูอีกมุมหนึ่งอันนี้อีกมุมหนึ่ง
เป็นทางหลวงชนบทหมายเลขสี่ศูนย์หกแปดเป็นกล้องวงจรปิดของบ้าน
ของชาวบ้านซึ่งนักข่าวเราก็ไปขอมานะเห็นหมดเลยนี่เป็นกระบะ
ฟอร์ดเลนเจอร์สีน้ำเงินที่โยคีเนี่ยนั่งไปขับผ่านตรงนี้ไป
่งหน้าไปทางแยกภูผาพึ่งผ่านไปไม่ถึง๑๐วินาที
แล้วทีนี้ก็จะเป็นรถเก๋งแคมรี่ ขับตามไป แล้วก็จะมีรถกระบะ
ขับตามเข้าไปคือเขาขับตามมาตามที่เราเห็นจากมุมเมื่อกี้แหละ
แล้วขับตามไปตามเส้นทางหลวงชนบทเข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะ
ตามสิ่งที่เกิดขึ้นเลยซึ่งก็ตรงกันกับคำบอกของโยคีทั้งสองว่าเขาถูกสะกดรอยตาม
ค่ะนะฮะนี่เป็นภาพวงจรปิดอีกมุมหนึ่งเป็นคลิปบนทางหลวงหมายเลขสามสองศูนย์แปด
ห่างจากแยกบ้านบ่อไปสักประมาณแปดร้อยเมตรนะฮะนี่เราก็จะเห็นรถกระบะ
ฟอร์ดเรนเจอร์คันนี้นี่นี่ไปแล้วกระบะฟอร์ดเรนเจอร์อันนี้สีน้ำเงินนะฮะ
อันนี้เป็นรถที่โยคีทั้งสองเขานั่งอยู่ขับมุ่งหน้าไปทางสี่แยกบ้านบ่อ
ค่ะ ผ่านไปแป๊บเดียวครับแล้วจะเห็นว่ามีรถจักรยานยนต์คันเดิม
แคมรี่คันเดิมแล้วก็กระบะคันเดิมก็ขับไป ต่อต่อกันไปเลย นี่นี่
อันนี้รถเก๋งแคมรี่ ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่นี่ฮะมันมีหลายมุมคุณผู้ชมมันมีหลายภาพ
ซึ่งเราก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดมาให้ดูนะครับจากนั้นเนี่ยประมาณสองนาทีต่อมา
รถกระบะฟอร์ดสีน้ำเงินเนี่ยที่โยคีเขานั่งมาเนี่ยนะ
ขับรถกลับมาที่เดิมมุ่งหน้าไปยังสถานปฏิบัติธรรมนะฮะ
หลังจากที่ไปเจอรถเขาจอดขวางกลางสี่แยกนี่แหละคือคลิปเนี้ยมันเป็นคลิปก่อนถึงสี่แยกเมื่อกี้
ที่เราเห็นคลิปแรกไปคุณผู้ชมทำความเข้าใจนิดหนึ่ง
ทั้งสามคลิปสามมุมที่เราเอามาให้ดูเนี่ยเห็นว่ามีรถทั้งสามคันตามรถ
ของโยคีที่เขานั่งกันไปจริง แต่แต่เราไม่เห็นภาพที่โยคีปอบอกว่ารถกระบะไปขับ
ขวางที่บริเวณแยกใช่ไหมคะ ใช่ฮะนะครับ
แล้วก็มีคลิปสุดท้ายออกมาเป็นคลิปที่เมื่อกี้เห็นแล้วว่ารถกระบะของโยคินทั้งสองเนี่ยกำลังขับมุ่งหน้าไปยังสถานปฏิบัติธรรม

อันนี้คือรถกระบาดต้องสงสัยอีกคันหนึ่งที่ขับตามมาตั้งแต่ต้นนี่แหละ
ถอยหลังไปจอดข้างป้อมตำรวจก่อนที่จะเข้าไปถึงสถานปฏิบัติธรรมสักแปดร้อยเมตร

ดับไฟหน้ารถเหมือนเป็นการจอดสังเกตการณ์
ทันใดนั้นรถกระบะฟอร์ดของโยคีทั้งสองขับผ่านไป รถแคมรี่ขับตามมา
ก่อนที่กระบะที่ดับไฟอยู่เนี่ยที่จอดอยู่เนี่ยสตาร์ทเครื่องแล้วขับตามไป
อันนี้จอดก่อนดับไฟปุ๊บ นี่อันนี้รถรถของโยคีมาแล้ว
รถทางด้านของกระบะอีกคันหนึ่งตามไปแล้ว นี่ฮะสักพักหนึ่งรถที่จอดอยู่จะเปิดไฟแล้วขับตามไปอีกทีหนึ่ง
อ่านี่ออกรถมา แล้ว นี่ ก็ก็สันนิษฐานได้ว่าเอเป็นการจอดรอแล้วขับตามหรือเปล่า
อันนี้แคมรี่มาแล้วนี่ขับตามไปตามกันไปตามกันไป
อันนี้เป็นรถกระบะอีกคันหนึ่งที่จอดรออยู่เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโยคีปอเขาบอกแบบนี้ว่า
รถทั้งหมดตามไปถึงสถานปฏิบัติธรรมจริงนะ และพระอาจารย์อุเทนเนี่ยออกไปถามเลย
แล้วขอหลักฐานว่าคุณตามทำไมคุณเป็นตำรวจจริงใช่หรือไม่
แล้วเขาก็เอาบัตรให้ดูเลยนี่ขออนุญาตเบอร์ภาพ
เป็นตำรวจสังกัดต่อชดสิบสามครับ
ทีนี้พระอาจารย์ก็เลยโทรไปหาตำรวจในพื้นที่ช่วยมาตรวจสอบ
และลงบันทึกประจำวันหน่อยว่ามีบุคคลเหล่านี้ตามสะกดรอยรอยพวกเขาไปถึงสถานปฏิบัติธรรม
อันนี้เป็นข้อมูลแล้วก็เป็นกล้องวงจรปิดที่เราตรวจสอบมาให้
สุดท้ายแล้วท่านผู้บัญชาการเขาก็แถลงข่าวแล้วนี่เนาะว่าความเท็จจริงมันเป็นอย่างไร